คุณผู้ชมดูโจรงานแต่งกันหน่อยค่ะที่สงขลา
ตีเนียนเลยนะคุณสุดสกุลคือใส่สูตรมาแบบอย่างเท่
เข้าไปในงานไปกินเลี้ยงกับเขาแต่เท่านั้นไม่พอ
ในงานนี้เขาแจกของชำรวยเป็นเหรียญสิบบาท
แล้วเขาแลกมาทั้งหมดสามร้อยเหรียญปรากฏว่าเจ้าโจรมันกวาดไปหมดเลยคุณผู้ชม
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
อันนี้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นจังหวะที่แบบกำลังกวาดของชำรวยเนี่ย
ใส่ถุงแล้วก็หนีไปเลยอะค่ะเป็นโจรตีเนียนคือแต่งตัวก็ดูภูมิฐานนะ
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวใส่กางเกงสแล็กเนี่ย
แล้วเขาก็เดินมาจากห้องจัดเลี้ยงเหมือนกับเป็นแขกที่มาร่วมงาน
แล้วดูดิมุมนี้เห็นหน้าเห็นตาชัดเลยค่ะคุณผู้ชม
เนียนเป็นแขกแล้วฮะไปกินฟรีก่อน
ฟรีก่อนแล้วก็ไปกวาดเงินมาไม่ใช่ในซองนะ
แต่เงินที่เป็นของชำรวยคุณผู้ชมเป็นเหรียญสิบนี่แหละ
แล้วนี่ค่ะผู้ชายคนนี้เป็นพ่อเจ้าบ่าว
นายกรพบองศาราอายุห้าสิบแปดปี
โชว์ของชำรวยให้ตำรวจดูว่าของชำรวยเขาดีนะ
เออก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภหัดใหญ่สงขลาเนี่ยนะคะ
บอกว่าให้ตามจับกลุ่มเจ้าโจรคนนี้หน่อย
คือมันมางานแต่งงานลูกชายผมแล้วก็ตีเนียน
ไปนั่งกินเลี้ยงร่วมกันกับแขกของผม
แล้วขโมยของชำรวยผมเนี่ยอุตส่าห์แลกเหรียญสิบบาทใหม่
จากกรมธนารักษ์มาเป็นของชำรวยสามร้อยชิ้น
คุณเหรียญละสิบบาทก็สามพันบาทแล้วนะ

แล้วก็คุณพ่อของเจ้าบ่าวเล่าให้ฟังด้วยนะ
ว่าเมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
จัดงานแต่งงานที่โรงแรมในอำเภอหัดใหญ่
แล้วแขกเหลือก็มาร่วมงานทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาวแหละ
ทีนี้พอพิธีการเริ่มขึ้นสักสามทุ่ม
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าเบ่าเจ้าสาวเจ้าภาพแขกทุกคนอยู่ในห้องจัดเลี้ยงนะ

บรรยากาศข้างในห้องจัดเลี้ยงก็เหมือนกับงานแต่งงานทั่วไปปกติ
ยังถามคุณพ่อเจ้าบ่าวอยู่เลยคุณพ่อเจ้าบ่าว
แล้วซองที่แขกเอามาให้บอกอันนั้นผมเก็บหมด
แต่ทีนี้มีแขกผู้ใหญ่เขาฝากซองมาจากกรุงเทพ
ผมก็เลยให้คนของผมไปเอาของชำรวยมาหน่อยสิ

ทีนี้คนของผมก็เลยเดินไปจะไปหยิบเหรียญสิบบาท
ที่แลกจากกรมธนารักษ์ที่เป็นของชำรวย

มันไม่อยู่แล้วอะมีทั้งหมดสามแพ็คแพ็คละร้อยเหรียญนะคะ
ทีนี้พอไม่อยู่ก็เลยไปสอบถามญาติทั้งสองฝ่ายเอาใครรู้บ้าง
ปรากฏว่าไม่มีใครรู้เลยว่ามันหายไปไหน
ก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี้มันเป็นของที่มีมูลค่าคือเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทมันจะเหลืออยู่สามสามสี่แพ็ค เหรียญสิบเหรียญสิบใหม่อย่ามอง อ่าครับผม อ๋อเป็นเหรียญสิบเลย
มันเป็นมูลค่าสามารถไปแกะกล่องและใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นของจำนวนเหมือนพวงกุญแจผมคิดว่าเขาคงไม่เอา
ถ้าเกิดเป็นพวงกุญแจเป็นช้อนที่ให้นี่

แล้วไปถามทั้งญาติเจ้าเบ่าเจ้าสาวเลยนะ

แต่เขาบอกว่าเนี่ยก็เห็นมานั่งร่วมโต๊ะกินเลี้ยงร่วมกับแขกในงานเนี่ย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นโจรที่แฝงตัวมาค่ะ
เอาเบาะแสเอาภาพนี้มาให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ